หลายรัฐบาลก็พยายามจะแก้ไขเรื่องของการเป็นหนี้นอกระบบนะครับ
ก็มีหลายทางครับอย่างเช่นทำให้ผู้มีรายได้น้อย

หรือว่าเปลี่ยนหนี้นอกระบบให้มาอยู่ในระบบ
แต่ว่าก็ยังไม่มีการแก้ไขหรือว่าเห็นผลเป็นรูปธรรม
ล่าสุดรัฐบาลชุดนี้นะครับมีแนวคิดที่จะแก้ปัญหา
ด้วยการดึงผู้ที่เป็นเจ้าหนี้นอกระบบ
ให้มาเป็นผู้ที่อยู่ในระบบซะเองด้วยนะครับ

เป็นต้นเหตุของการก่อคดีอาชญากรรมสะเทือนขวัญ
และปัญหาทางสังคมหลากหลายรูปแบบที่ฝังรากลึก
จนยากจะแก้ไขให้เสร็จภายในชั่วข้ามคืน
ไม่ว่าเจ้าหน้าที่จะพยายามกวาดล้างจับกลุ่ม
แต่ก็ไม่สามารถปราบปรามได้หมด
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมา
มูลค่าหนี้นอกระบบเพิ่มมากขึ้นทุกปี

พุ่งขึ้นเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทในปี สองพันห้า

แต่มูลค่าก็ยังสูงถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท

ในการพัฒนาช่องทางให้ผู้มีรายได้น้อย

ให้เข้ามาอยู่ในระบบทำได้ไม่มากนัก

มีน้อยกว่ามูลหนี้ที่ไปกู้มาจากเจ้าหนี้นอกระบบ
ทำให้การโอนหนี้เข้าสู่ระบบผ่านธนาคารของรัฐ
เป็นไปได้อย่างยากลำบาก
คือรัฐบาล ก่อนก่อนที่ผ่านมาเนี่ย
ก็จะให้ ให้ไปแจ้งที่อำเภอ

ว่าใครมีหนี้นอกระบบบ้าง
แล้วก็เอาให้ติดต่อเจ้าหนี้มา

เพื่อที่จะไปชำระหนี้กับเจ้าหนี้นอกระบบ

ทีนี้พอลูกหนี้ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน

ไปกู้แบงค์ธกสไม่ได้
หลักทรัพย์ค้ำประกันเป็นปัญหาใหญ่
ที่สามารถให้สินเชื่อในการประกอบอาชีพได้โดยไม่ต้องมีหลักประกัน
แต่ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา
นอกจากนี้ยังมีผู้ประกอบการอีกสี่ราย
ยื่นขอยกเลิกใบอนุญาตไปแล้ว

ก็คืออย่างที่เรียนก็คือว่ามันมีเกี่ยวกับพวกเรื่อง
พอหลังจากเราปล่อยไปแล้วประมาณ สาม เดือนเนี่ย

แต่ว่าก็ไม่วันนี้ถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ถึงระดับตั้งที่ตั้งเป้าไว้
หรือสินเชื่อขนาดจิ๋วตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อย
เพื่อให้การแก้หนี้นอกระบบมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
พร้อมเปิดโอกาสให้เจ้าหนี้นอกระบบเข้ามาร่วมโครงการนี้เป็นครั้งแรก
คืออัตราดอกเบี้ยร้อยละสามสิบหกเท่ากัน
หรือไม่มีหลักประกันก็ได้จำกัดพื้นที่ให้บริการภายในจังหวัด
ไม่มีหลักประกันและไม่จำกัดพื้นที่บริการ
ตอนนี้เปิดดำเนินการแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก รายปัจจุบัน
และ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คือปีนี้นะครับ
ก็จะเปิดได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บริษัทด้วยกัน
และ เป้าหมาย ก็จะ รวมทั้งหมด
ประมาณเงินทุนที่จะปล่อยปัจจุบัน ประมาณ
ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานับตั้งแต่รัฐบาลเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจเข้ามายื่นขอจัดตั้งพิโคไฟแนนซ์
พบว่าร้อยละเก้าสิบล้วนเป็นเจ้าหนี้นอกระบบ น่าสนใจว่าผู้ประกอบการเหล่านี้จะดำเนินธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมายไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่
เพราะภายใต้เงื่อนไขที่รัฐบาลกำหนด โดยเฉพาะการจัดเก็บอัตราดอกเบี้ยและการทวงหนี้ที่ถูกควบคุมอย่างเข้มข้น
ทำให้รายได้จำนวนมากที่เคยได้รับลดลง ติดตามได้ตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน